ทุกผู้ชมครับเรื่องราวของน้องฟิล์มนะฮะ
น้องฟิล์มนักเรียนชั้นมหก
ของโรงเรียนมัธยมสตึกนะฮะนางสาวนิชาดาวัยสิบเจ็ดปี

ขู่ผู้ปกครองมาเจอใช่ไหมแล้วก็วิ่งกันเข้าไป
วันนี้มีพิธีชาปนกิจศพของน้องฟิล์มนะฮะน้องฟิล์มนี่น้องเลี้ยงช้าง
ใช่อ่ามีช้างเพื่อนซีโด่งดังทางยูทูปด้วย
วันนี้ช้างก็มานะครับช้างเพื่อนซีของน้องฟิล์มนะฮะช้างสุพรรษา
แล้วมันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นระหว่างพิธีชาปนกิจศพฮะ
กูดีกูดีมากเลยมึงไม่ต้องห่วง ฝากพ่อกับแม่ให้มึงด้วย ดูวิกิให้กูด้วยดูพรรษาให้กูด้วยไปแล้วนะพ่อ จะไปแล้วนะ ไปสบายเลยล่ะเด้อไปสบาย

สุพรรษาอย่างดีลูก หนูลาแล้วนะหนูลาทุกๆคนนะนะ
นี่เป็นเหตุการณ์ระหว่างเคลื่อนศพน้องฟิล์มนะครับ
น้องฟิล์มที่เสียชีวิตอย่างปริศนาหลังจากวิ่งหนีคุณครูเข้าป่าข้างโรงเรียน
เมื่อสองกันยายนที่ผ่านมานะฮะระหว่างที่เคลื่อนศพอยู่มีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น
มีชาวบ้านที่มาร่วมงานมีอาการเหมือนกับถูกน้องฟิล์มเนี่ยมาเข้าสิ่งร่าง ค่ะ
โผล่ไปกอดคุณแม่ของน้องฟิล์มแล้วก็ร้องไห้
คุณแม่น้องฟิล์มบอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าคือลูกสาวนะที่มากอด
เพื่อต้องการมาบอกลาแม่ วันเกิดเหตุแม่ก็ไม่ทราบว่าน้องมีอาการป่วยอะไรยังไงหรือเปล่า
แต่แม่ ไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต กับเรื่องของครู กับเรื่องของโรงเรียนอะไรแล้วนะฮะฟังคุณแม่นะฮะ
ของน้องฟิล์มบอกว่าช่วงตีสี่วันนี้นะครับ ฝันนะครับฝันว่าลูกสาวแต่งตัวสวยงามมากมาหาพ่อพร้อมกับ
ผู้ชายอีกคนนึงที่แต่งตัวเหมือนกับเทวดา
แต่ไม่ได้พูดอะไรนะฮะแล้วก็หายไปเลย
พอตอนเช้าจะไปรับสุพรรษาที่เป็นช้างเพื่อนซีของน้องฟิล์ม
มาร่วมงานชาปนกิจศพนี่ฮะน้องฟิล์มกับสุพรรษา
นี่นะ ไปเจอควานช้าง ควานช้างบอกว่าตอนตีสองเหมือนกันเลยนะ
สุพรรษาไม่ยอมนอนเลยเดินไปเดินมาคุกเข่าลง
เหมือนตอนอยู่กับน้องฟิล์มเลย
เลยเชื่อว่า ลูกสาวเนี่ยมาหาสุพรรษาด้วย แล้วก็มาหาพ่อด้วยหรือเปล่า
ก่อนจะถึงพิธีชาปนกิจศพวันนี้ นี่ฮะพิธีชาปนกิจวันนี้นะครับ
เพื่อนของน้องฟิล์มชาวบ้านเพื่อนบ้านนักเรียนคุณครูช้าง
นี่ฮะทั้งช้างน้อยสุพรรษานะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ช้างตัวน้อยเพื่อนซีของน้องฟิล์มนะครับ แล้วก็ช้างอีกห้าเชือก
วันนี้มาเดินนำหน้า ขบวนแห่แห่ศพของน้องฟิล์มนะครับ
ก่อนที่จะถึงพิธีชาปนกิจนี่ฝนตกด้วย นี่ตอนที่เดินนำการเคลื่อนศพของน้องฟิล์มนะครับ
แล้วฝนก็ตกลงมา นี่เพื่อนๆนะฮะ
ที่มาจากโรงเรียน นี่ฝนตกนะครับ สุดท้ายนี่ฝนซาลงนะฮะ ค่ะ
แล้วฝนก็ซาลงก่อนถึงพิธีชาปนกิจ เพื่อนๆ ก็มาร่วมกันร้องเพลงเพื่อส่งน้องฟิล์มเป็นครั้งสุดท้ายด้วยนะครับ
เพื่อนๆจากโรงเรียนมัธยมสตึกนะฮะ
ช้างสุพรรษาช้างน้อยเชือกนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราสังเกตนะฮะนี่ช่วงที่มีพิธีแสดงความอาลัยกันอยู่เนี่ย
สุพรรษาจะเอางวงเนี่ยเข้าปากตลอดเลย

คือคาดกันว่าอาจจะเป็นการแสดงออกถึงความเสียใจหรือเปล่า
นี่ฮะ ก็ต้องแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยนะครับ